กันหน้าเวทีหมอลำที่อุบลก่อนนะครับ

ผู้คนก็ต้องหนีกันแล้วฮะ

วัยรุ่นเนี่ยมาดูหมอลำแล้วก็

ชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีกันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ

อำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลรัชธานี

แทนที่เขากำลังจะมีความสุขสนุกสนานกับหมอลำ

ตำรวจสพตรการพืชผลเข้ามาระงับเหตุนะครับ
แต่ก็แหมเห็นใจชาวบ้าน
อันนี้คือเขาซื้อบัตรเข้ามาดูนะคุณเขียนมาสอน

ในฐานะที่ผมเป็นรอง

ตรงนี้ ผมจะให้เขาเล่นต่อไป

ถ้าเกิดว่า แต่ถ้า

บ่อยู่ กะอย่าว่ากัน

เด้อ มีอย่างยินดี
น้อยๆเฮากับคนตะการน้ำกัน
พลาดไป คนหนึ่ง

คนหนึ่งเขาโรงพยาบาลคนหนึ่งเขาคุก มันบ่คุ้มค่า นะ จังใดครับผู้จัดการด้วยกัน
คนหนึ่งเขาคุกคนหนึ่งเขาโรงพยาบาลบอกกู
ผ่าน พี่น้องว่าจะไงครับ โอเคบอ

เจ้าหน้าที่ใช้การปรณีประนอมและการเจรจา

ทีนี้ก็ต้องเลิกโดยปริยายครับทุกผู้ชมครับ

ชาวบ้านคนอื่นที่เขาซื้อบัตรมาดูเนี่ย

จริงทางแพ่งนะเรียกค่าเสียหายให้หมด